อีกประมาณไม่เกินสองปีนะครับผู้ที่ใช้บริการรถขสมกทั้งในกรุงเทพและปริมณฑล
ต้องมีการปรับเปลี่ยนเส้นทางกันใหม่เพราะว่าจะมีการปรับเส้นทางใหม่เกือบทั้งหมดเลยครับ
นายสุเมธองค์กิติกุลเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการวิจัยด้านนโยบายและการขนส่งโลจิสติกส์
ฐานะที่เป็นที่ปรึกษาการจัดทำแผนแม่บทปฏิรูปรถโดยสารประจำทางในเขตกรุงเทพและปริมณฑลของกรมการขนส่งทางบก
ก็เปิดเผยว่าตามแผนแม่บทนั้นก็มีการจัดสร้างเส้นทางใหม่นะครับโดยเพิ่มอีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เส้นทาง
จากปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ สองร้อยสอง เส้นทางก็เพิ่มเป็นทั้งหมด สองร้อยหกสิบเก้า เส้นทาง และลดระยะการเดินรถจาก สี่สิบถึงหกสิบ กิโลเมตร เหลือ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรนะครับ
รวมทั้งปรับเปลี่ยนหมายเลขของรถใหม่ทั้งหมดด้วยนะครับใครจำไว้ก็ต้องมีการจำใหม่แล้วครับทีนี้
เพื่อเป็นการลดปัญหาเรื่องของการทับซ้อนของการเดินรถของเส้นทางที่มีจำนวนเที่ยววิ่ง
และระยะทางมากจนเกินไปแต่ว่าให้บริการไม่ทั่วถึงไม่ไม่ทั่วถึงแล้วก็ไม่ครอบคลุมด้วยนะครับ
ส่วนการออกใบอนุญาตให้กับการปรับเปลี่ยนจากเดิมเนี่ยมีใบอนุญาตหนึ่งใบแต่ว่าใช้ได้หลายสาย
มาเป็นใบอนุญาตหนึ่งใบต่อรถโดยสารหนึ่งสายเท่านั้นนะครับ
แล้วก็เสียค่าใช้จ่ายและระยะเวลาเท่าเดิมคืออายุ เจ็ด ปีต่อ หนึ่ง ใบอนุญาต
และเสียค่าใบอนุญาตปีละ หนึ่งพัน บาท
โดยกรมการขนส่งทางบกเป็นผู้ออกใบอนุญาตให้โดยตรง
จากเดิมใบอนุญาตต้องผ่านองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ
เนื่องจากว่าใบอนุญาตเดิมนั้นมีกำหนดหมดอายุไม่เท่ากัน
และคาดการณ์ว่าจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี จึงจะดำเนินการทั้งหมดแล้วเสร็จครับ